ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะแล้วก็พี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยเขาเดินทางไปที่วัดมัชชันติการามหรือว่าวัดน้อยวงสว่างสิบเก้ากรุงเทพนะคะ
เพื่อร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมแม่จิ๋มนพมาศภูนาผล
ภรรยาของพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มค่ะ
ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ
พี่ใจแอ้นเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะว่า
จิ๋มเสียชีวิตตรงกับวันเกิดของตัวเองเลย
ก็คือจากไปเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้นะคะเป็นวันสวดวันสุดท้าย
นุ้ยเชิญยิ้มนอกจากจะตั้งใจเดินทางมาร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมแล้ว
ก็ยังตั้งใจนำเสียงเพลงมามอบให้กับแม่จิ๋มด้วย
เพราะว่าตัวพี่นุ้ยเองเนี่ยเขาสนิทกับภรรยาพี่ใจแอ้นมากนะคะ

จากเสียงเพลงจากพี่นุ้ยแล้วค่ะ
พี่เอ๋เชิญยิ้มเองก็ขอร่วมแสดงดนตรี
ด้วยการตีเปิงมังคอกเพื่อเป็นเกียรติให้กับแม่จิ๋มด้วย
ใจแอ้นเองก็มาร่วมตีด้วยนะคะสลับกับเล่นมุกตลกกัน
คือเพื่อทำให้บรรยากาศมันไม่ดูเศร้าจนเกินไปนักนะ
โดยห้าโมงเย็นวันนี้นะคะจะมีพิธีชาปนกิจศพค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
และส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มกันด้วยนะคะ
เพื่อนพี่น้องไม่ทิ้งกันจริงเลยนะคะ